ที่เรื่องของตัวเลขค่ะแต่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับพระเอกช่องเจ็ดคุณเข้มหัสวีนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวไปแล้วว่าเขาไปจับใบดำใบแดงเกณฑ์ทหารที่บึงกาฬใช่ไหมคุณผู้ชม
เป็นคลิปไวรัลเลยค่ะโดยเฉพาะตอนที่แฟนคลับเขาเชียร์นะคะ
ล่าสุดนะคะเราไปเจอเข้มแล้วเข้มก็เปิดใจกับเรานะคะว่าพี่วันนั้นตั้งใจไว้แล้วนะคะว่าถ้าจับได้ใบแดงก็ไปเป็นทหารเกณฑ์ก็ไม่เป็นไร
เพราะใจเข้มก็อยากฝึกทหารอยู่แล้วค่ะ เข้มบอกว่าไอ้วันนั้นนะพี่ช่วงเช้าๆก็ชิวๆอะต่อคิวสบายเชิบๆเลย
แต่ช่วงบ่ายนี้สิแฟนคลับอยู่ข้างเนี่ยไม่ได้ไปลุ้นเลยนะลุ้นอยากให้จับได้ใบแดงเออเหมือนแกล้งกันนะคะ
ก็ลุ้นกันไปลุ้นกันมาพอได้ยินเสียงเชียร์ใจก็เต้นตุ่มต่อมเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าแฟนที่มาก็อย่างที่บอกไปลุ้นอยากให้ได้เป็นทหารค่ะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยใบแดงน้อยมากแต่พอสุดท้ายจับได้ใบดำแฟนคลับก็เฮเหมือนเดิมใจก็แป้วเอาเฮนี่แปลว่าอะไรนะเออ
ส่วนตัวเลขที่บอกคุณผู้ชมโฟกัสให้ดีค่ะก็คือเลขข้อมือบัตรคิวนี่แหละค่ะ
ที่ไปเกณฑ์อาหารเลขสามหนึ่งเก้าเพื่อนคุณแม่และแฟนคลับเนี่ยเขาเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วไม่ถูก
ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าคุณเข้มอย่าเพิ่งไว้วางใจเลขเกณฑ์ทหารมันปังทุกงวดทุกรอบทุกที
งวดหน้าสองพฤษภาคมเข้มขอตามต่อจัดเต็ม
แต่ว่าฝากบอกแฟนไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อสามหนึ่งเก้าจ้า
แฟนไทยรัฐลุ้นกันซะละเกินเลขข้อมือค่ะ
มาแน่ครับงวดนี้อาจจะเคลื่อน งวดหน้า ต้องกระซิบบอกกันนะครับ

จากเพื่อน เออแต่ว่าดูแล้วแหละพี่เห็นแล้วสามหนึ่งเก้าใช่ไหมคะ

ซื้อกันเยอะครับทั้งแฟนคลับทั้งคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้ซื้อคนเพื่อนของคุณแม่จะซื้อ
เอาสะดวกทุกคนดีกว่าเอาเป็นว่าเอาสะดวกทุกคน
ถ้าอยากจะอยากจะตามต่อก็ตามได้ครับ

เพราะว่ามันน้อยมาก

เลขคุ้นที่เคยเห็นมา
เอาล่ะเราก็จดและจำเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ